ชั้นแปดสูงที่สุดของคอนโดมิเนียมนี้

ตำรวจสพปากคลองรังสิตปฐุมธานี

โงกหน้ามาเจรจานะครับ

เพื่อที่จะเข้าไปในห้องนั้นนะครับ

โอ้โหหวัดเสียวดูสิดูสิดูนั่งสิ
โอ้โหนิดเดียวเท่านั้นก็หล่นลงมาได้ฮะ

ที่ตะบนหลักหกอำเภอเมืองปฐุมธานี
ผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบแปดนั่งร้องไห้มินอยู่ตรงนั้นนะครับ
คือถ้าปล่อยมือตกนะครับ
เจ้าหน้าที่เขาวางแผนอย่างที่ผมเล่าไป

เงียบไม่คุยกับใคร

เธอมีสีหน้าแจ่มใสขึ้นมาหน่อย
ขณะที่พี่สาวมาบอกว่าโอ้โห

พี่สาวบอกว่าเดี๋ยวจะพาตัวไปรักษา

เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก

และคนที่เธอรัก ถ้ารู้ว่าเธอรัก ค่ะ